เรื่องราวความรักนะคะของคนหนุ่มสาวนะ

ออก้าเนี่ยเป็นลูกชายคนที่สองนะคะ
บอกเลยคนนี้เก่งจิ๋วแต่ไม่ธรรมดา

และล่าสุดค่ะเจอพี่เปิ้ลเนี่ยที่งานเปิดตัวภาพยนตร์สุดแนว
ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้อง
นอกจากชวนดูหนังคลายเครียดกันแล้วนะคะ

ให้เป็นกำลังใจให้ออก้าหน่อยก็แล้วกัน
เพราะว่าน้องเนี่ยมีโปรเจกต์สุดปังเลย

เป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดในโลก
ขี่เจสสกีข้ามอ่าวไทยไปเลยคุณผู้ชม
โอ้โหต้องเอาใจช่วยเลยนะ
เลิกงามยามดีวันอาทิตย์นี้แล้วค่ะ

โอ้โหไอ้น้องเอ้ยสบายหายห่วง
ลูกพี่พี่ดูแลอย่างดี
จะเป็นเด็กอายุเก้าขวบอายุน้อยที่สุดในโลก
ที่จะขับเจ็ตสกีข้ามอ่าวไทยเป็นคนแรก
เอออันนี้ทำทำไม อันนี้ทำทำไม วันอาทิตย์นี้

ก็เคยถามเหมือนกันพี่ก็เคยถามตัวเองว่า
คือมันเป็นมันเป็นความมันเป็นมันเป็นความฝันของพี่เปิ้ลด้วย
วันวันอาทิตย์นี้ก็จะ จะเริ่มขับจาก เช็คแล้วค่ะ
ออกจากพัทยาบางเสล่เนี่ย
แล้วก็ตัดข้ามอ่าวไทยไปเลย

โอ้โหคุณดูการให้สัมภาษณ์ของพี่เปิ้ล

แต่สัมภาษณ์คู่สังเกตสีหน้าพี่จูนไหม
เมื่อกี้ดูแบบซีดดูไม่สบาย
หลังจบงานคุณผู้ชมค่ะก็แอดมิตรเข้าโรงพยาบาลไปจนได้
เพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงานหนัก เนาะ งานเยอะ งาน

เปิ้ลเนี่ยก็ลงเอาไว้ร่วงในหน้าที่

เออนะเสร็จจากแถลงข่าวเปิดตัวหนังก็ร่วงเลย

พักผ่อนยาวเดี๋ยวป๊าดูสี่อเอง

ให้พี่จูนหายไวนะคะพี่นะ